มาตามคดีดาราสาวชาวไต้หวันกันหน่อยนะคะ
พยานปากสำคัญก็อยู่กับคุณชูวิทย์
โพสต์ให้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ
ในสกายแล้วก็มีนัดหมายที่จะแถลงข่าว
วันนี้ตอนบ่ายสองโมงแน่นอนค่ะ
ทุกคนก็จับตาดูนะคะการแถลงข่าว
ของพยานคนนี้ที่คุณชุวิตบอกอยู่กับผม

อยู่กับคุณชูวิทย์คุ้มครองเลยนะคะ

คุณชุวิตก็ไปพบกับ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เพื่อมอบรถขนย้ายร่างอาจารย์ใหญ่

ซึ่งก็มีสื่อมวลชนไปรอคุณชูวิทย์จำนวนมาก

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว

เพื่อขอให้การเป็นพยานในคดีดาราสาวไต้หวัน
ที่ตำรวจเรียกรับเงินหลังควบคุมตัวในคดีบุหรี่ไฟฟ้า

แล้วนายชุวิตก็ขอประกาศก่อนมีการแถลงข่าว
บอกว่าตำรวจชุดทำคดีนี้ต้องมาหาพยานที่โรงแรม
ซึ่งจัดแถลงข่าวแล้วก็ต้องเอารูปถ่าย
ตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นมาให้พยานชี้ตัว
ต่อหน้าสื่อมวลชนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับพยานด้วย

ไปฟังคุณชูวิทย์ช่วงนี้หน่อยค่ะผมชอบความจริง ผมคิดว่าผมประกาศไว้ตรงนี้ ผมให้เวลาบ่ายสามโมง และเอารูปถ่ายตำรวจทุกคนที่สอนอห้วยขวางมาด้วย อย่าบอกว่าไม่มี เพราะไอ้คนที่รับเงินเนี่ย
แต่เป็นตำรวจและยังอยู่แล้วก็ไปปรึกษา กับตำรวจใส่เครื่องแบบสองคนขู่เข็นเขา
และก็ไปคุยกับตำรวจยศใหญ่กว่า

เขามาในฐานะคำเชิญของผม

และเขาก็ไม่อยากจะมาเกี่ยวข้อง
แต่ประเทศไทยต้องไม่มีคอร์รัปชัน
วันนี้ท่านนายกจัดการเรื่องคอร์รัปชันหรือยังครับ อ่า เนี่ยค่ะ ตั้งคำถามไปแบบนี้แล้ว โอ้ โห
เอาไว้เข้มข้นเหมือนกัน เนาะ เออเพราะฉะนั้นบ่ายสองเนี่ย ก็เลยเป็นอะไรที่หลายคนก็จับตาดูกันมากเลยว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็คือบรรยากาศที่บ่ายสองเนี่ยที่เราเก็บมาให้คุณผู้ชมนะคะพยานปากสำคัญนะคะนายสกายแล้วก็นี่เป็นหนึ่งในสี่ผู้โดยสารด้วยที่อยู่ในรถนะคะที่ถูกตำรวตำรวจจะ landing ยังไง ฮะ ฮะ จเรียกตรวจที่ด่านห้วยขวางวันนั้นนะคะก็ออกมาเปิดเผยเหตุการณ์ทั้งหมด

และใช้ไฟฉายส่องให้ลงจากรถ

แต่ทุกคนก็เปิดรูปพาสปอร์ตในมือถือ

ทั้งที่กลุ่มของนายสกายเพิ่งซื้อมาจากย่านการค้าแถวห้วยขวาง
จนกระทั่งตำรวจอ้างว่าต้องดำเนินคดีให้ได้

แต่เขาบอกว่าเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ขอไป
จนกระทั่งมีชายสามคนเข้ามาพูดคุย
และเรียกของเงินสดแลกการปล่อยตัว
สกายก็เลยตัดสินใจจ่ายเงินไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาท

เพราะว่ากลัวไม่มีเงินกลับบ้านค่ะ
แล้วก็ไอบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องฟัง
I ก็อยากกลับตอนนี้ไอ้ ตอนที่คุณให้เงินเขาอะเขาเอาตัวบังกล้องอะไรหรือเปล่า เออที่ตอนนั้นเอาเขาก็บอกหนักก่อนใช่ไหมเขาก็บอกหนักเอ่อ เออใช่ให้คุณนับ ให้คุณนับ นี่คุณชูวิทย์ก็ซักเลยนะคะ ซักเพื่อให้แบบว่าจะได้เปิด อ่า

สนห้วยขวาง มาให้นายสกายตรวจสอบค่ะ นี่กางให้ดูแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เออ มายังไงก็ไม่รู้โอ้ดูดูดูดูชื่อแฟ้ม ดูชื่อแฟ้ม ข้าราชการตำรวจสอนอห้วยขวาง
โอ้โห นะคะแล้วคือในสกายเนี่ย
ตามรายงานบอกว่าคือพอเห็นรูปภาพก็ชี้ยืนยัน
บอกแค่เห็นหน้าอีกครั้งหนึ่งก็จำได้
โดยเฉพาะชายชะกันสามคนที่เข้ามาประกบ
เพื่อที่จะรอรับเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ
คนแรกเป็นชายแต่งชุดนอกเครื่องแบบ

คนนี้จำได้แม่นเลยเพราะเป็นคนรับเงินสองหมื่นเจ็ดพันบาทไป

พอรับเงินไปแล้วก็ยังให้พวกเขา
ถ่ายรูปกับบุหรี่ไฟฟ้าบันทึกไว้ด้วย
แล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้รู้สึกกลัว
ไม่กล้ามาเที่ยวอีกค่ะ

แล้วเขาที่เขาปฏิเสธเนี่ยคุณเห็นข่าวไหม

ตำรวจไทยบอกไม่ได้รับเงิน มีมี
มีมีโทรหากันไหม เออมี

ก็ ไม่เอ่อตำรวจก็ คุยกับชาลี

ก็ไม่ยอมมี take money มา อ่า
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าก็ไม่เป็นประเทศไทย
แล้วก็ I ก็ทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
เนี่ยค่ะก็เป็นการแถลงข่าวเป็นการ เรียกว่านักข่าวก็ติดตามอย่างเข้มข้น
ทุกนาทีเลยนะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
หลังจากตรงนี้เนี่ยฝ่ายสืบสวนซึ่งเป็นคณะทำงานของพบตร.
ตามขั้นตอนของการสอบสวน และก็มีการสั่งคุ้มครองพยานอย่างเข้มงวดด้วยค่ะ ควรจะออกมาขอโทษเขา มาดูฝั่งตำรวจบ้างคุณผู้ชมมาดูฝั่งตำรวจบ้าง โอ้โหวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งย้าย ท่านผู้กำกับการสน.ห้วยขวาง ไปอยู่ชายแดนกรุงเทพนะครับหนองจอกบ้านผมนู่นนะฮะย้ายไปแล้วครับ นี่ครับ
ที่ชุดตำรวจตั้งด่านกระทำความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งประชุมทีมสืบสวนสอบสวน
ที่มาถึงแล้วแล้วก็จะไปชี้ตัวผู้กระทำความผิด
มีกระแสข่าวว่าอาจจะดำเนินคดีกับกลุ่มดารานะครับ
กลุ่มดาราชาวไต้หวันในข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงาน
ทางผู้การนหนึ่งก็ยืนยันว่าคดีนี้ผู้เสียหายถูกคมขู่
แล้วบังคับขืนใจจากเจ้าพนักงานเอาท่านพูดอย่างนี้เองนะ
ถือเป็นผู้เสียหายตามคดีอาญาต้องสอบสวนในฐานะผู้เสียหายและพยานครับ
และเตรียมดำเนินคดีเพิ่มเติมแก่กลุ่มผู้ กระทำความ ผิดครับ ประเด็นนี้พนักงานสอบสวนได้ประชุมหารือกันแล้วนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่ ประเด็นนี้พนักงานสอบสวนได้ประชุมหารือกันแล้วนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ย ถูกข่มขืนใจหรือขู่เข็นจากเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับเราจะมองว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะครับตามคดีอาญานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถูกแจ้งครับ
ว่าตอนนี้ทั้งเจ็ดเนี่ยเราแจ้งข้อหาเบื้องต้นอย่างที่นั่นไปแล้วนะครับวันนี้พยานมาสอบพยานได้เนื้อหาสาระก็เตรียมแจ้งข้อหาต่อเลย ประเด็นนี้ พนักงาน สอบสวนได้ประชุม หารือส่วนตำแหน่งผู้กำกับ การสน.ห้วยขวางนะครับพันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ตั้งด่าน ถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติหน้าที่นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนหน้านี้ล่าสุดล่าสุดล่าสุด พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติ
พัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ ให้พันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนผู้กำกับการสนห้วยขวางย้ายอีกครั้งหนึ่ง
โดยไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสอนอนหนองจอกนะครับ
แล้วก็ให้พันธบรวจเอกสุกิตมังคละสวัสดิ์
ผู้กำกับการสนราชบุรณะซึ่งวันนี้เนี่ยต้องไปรับตำแหน่ง
ผู้กำกับการสอนอหนองจอกมาเป็นผู้กำกับการสอนอห้วยขวางแทนฮะ
คุณผู้ชมครับสำหรับสอนอหนองจอกนี่
ผมบอกแล้วว่าชายแดนกรุงเทพครับนู่นนะครับ
จะออกแปดริ้วฉะเชิงเซาอยู่แล้วนะครับ
เพราะดูแลพื้นที่ใจกลางเมืองอย่างรัชดาพิเศษครับ